คุณผู้ชมครับอดีตอาจารย์โรงเรียนดังในกรุงเทพมหานคร

บอกว่าเธอตกเป็นเหยื่อนะครับ
ถูกหญิงไก่จำหญิงไก่ได้ไหมฮะ
ลวงเอาทั้งเงินสดเอาทั้งทรัพย์สินของเธอไป
เสียหายไปมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับ
ผู้เสียหายท่านนี้นะครับคือนางสาวยาดาภาลักษณะภัย
ขออภัยครับลักษณะในอายุเจ็ดสิบเก้าปี
ท่านเป็นอดีตอาจารย์โรงเรียนชื่อดังในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ
ไปพบพนักงานสอบสวนของกองปราบปรามนะครับ
ประชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อแจ้งความดำเนินคดี
อดีตผู้ต้องหาคดีหมินเบื้องสูงแล้วก็ต้องโทษคดีช่อโกง
เคยเป็นข่าวดังเมื่อหลายปีก่อนนะครับนางสาวยาดาภาผู้เสียหาย
เล่าบอกว่าหญิงไก่ออกจากเรือนจำ
เมื่อกรกฎาคมปีที่แล้วใช่ไหม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทำทีนุ่งขาวห่มขาวถือศีลกินเจเข้ามาหาเธอ
บอกว่ากลับตัวกลับใจแล้วนะขอเป็นลูกบุญธรรม
โดยบอกจะดูแลเธอแล้วก็อ้างว่ารู้จักกับคนเบื้องสูง
ที่สามารถเอาตัวนักการเมืองชื่อดังที่มีคดีติดตัวกลับประเทศไทยได้ด้วย
โชว์รูปคู่กับอดีตนักการเมืองคนดังกล่าวอ้างว่าได้เช็คมาจำนวนห้าสิบล้านเหรียญนะครับ
น่าจะเป็นเหรียญสหรัฐนะฮะหรือประมาณ สองพัน ล้านบาท
แต่ยังไม่ได้เอาไปขึ้นเงินทำให้เธอเนี่ยตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อครับ
หลงเชื่อยังไงคือยอมให้เอาโฉนดที่ดินแล้วก็ทรัพย์สินของเธอนะครับ
เอาไปเพราะว่าหญิงไก่เนี่ยอ้างว่าจะเอาไปขายให้อดีตนักการเมืองคนดังกล่าว
แต่ความจริงแล้วหญิงไก่เอาไปขายท่อตลาดแล้วเอาไปจำนองฮะ
เงินสดสามล้านหกแสนบาทรวมแล้วเนี่ย
กว่า สิบห้า ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับ
คือท่านก็ยอมรับนะว่าเสียรู้แล้วล่ะนะครับ
เพราะว่าไม่มีลูกผู้หญิงเลยเชื่อคำหวานของหญิงไก่ครับ

ส่วนที่สอง ให้ เอาหลักฐานต่างๆสำคัญมาแล้วมาอยู่บ้านหนู
หนูจะดูแลอย่างดี
แม่ไม่ต้องไปทำอะไรอยู่คนเดียวลำบากเพราะไม่มีครอบครัว

ให้ป้า
เขียนสัญญาซื้อขาย สามร้อยห้าสิบล้าน

ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเปิดเผยว่านางสาวยาดาพา

แล้วท่านอายุมากนะฮะกลัวจะเดินทางไม่สะดวก
ก็เรียกร้องให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ

แล้วก็มอบพยาหลักฐานให้กับตำรวจไปแล้ว
หลังจากนี้นะครับจะเรียกสอบปากคำ

อย่างไรก็ตามก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาผู้ถูกร้องด้วยนะครับ
ว่าหลังจากนี้หญิงไก่นะฮะ
อาจจะแจ้งความกลับนางสาวยาดาภาผู้เสียหายเช่นกันครับคุณผู้ชม